มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
ติดตามพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ วันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์เรื่องการลงทุนกันนะครับก็ โอ้โห เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่เขาเรียก ว่าทุกท่านนี่อาจจะใจหายนะ อย่างกัส ไลเดอร์เลยนะ วืบ วับวืบ วับ นะครับ โอ้โหนี่คอเตอร์ครับสวัสดีครับครับผม ครับใช่ครับ วันนี้เป็น ไงบ้างคุณเน็ตอืม ใช่ นะ วือหวาเขา เรียกเขาเรียก rolling coaster นะเหมือนเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา
ที่ยังหมุนอยู่ในแดนบวกนะนะครับ
ช่วงเช้านี้บวกขึ้นไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก จุดนะครับ
นั่นคือจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ตอนท้ายตลาดนี้โดนปิดมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ
ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ
แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างสูง
แต่ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นเดียวนะครับ
ตลาดหุ้นทั่วโลกรู้สึกทำลักษณะเดียวกันใช่ไหมพี่ ทศ ใช่

เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพูดถึงตัวดาวโจนส์ก่อนนะ

เราจำกันได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเราบอกว่าดาวโจนส์เนี่ย
ผ่าน หนึ่งพัน จุดได้ในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันใช่ไหม
ก็ลุ้นว่าจะผ่าน สองหมื่น สองหมื่นหกพัน นะใช้เวลากี่วัน

วันคืนวันนั้นทะลุเลยปิดเลย

นิเคอีก็ทะลุสองหมื่นสี่พัน ไปแล้วครับผมอืม

ทั่วโลกเลย เออแล้วหุ้นไทยล่ะวันนี้จะ new high ไหมเราก็อยากรู้เหมือน
โดยเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีมาถ้าในตลาดหุ้นเนี่ย
ทั่วโลกเนี่ยผลตอบแทนอยู่แถวๆประมาณ สี่

ไม่ใช่แค่ประเทศโซนบ้านนี้อย่างเดียวนะครับ
อินโดนีเซียนี่รู้สึกเมื่อวานก็ดาวเด่นเหมือนกัน

ครับก็ล่าสุดก็จะมีเรื่องของ นาฟต้า

เรื่องของ พี พี พี ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการจะต้องรีเจรจากันใหม่

ตอนนี้สมาชิกที่ยังคงเหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ด ประเทศ
รู้สึกว่าทางอเมริกานี่ก็ยังรู้สึกว่าขอเจรจาก่อน
จากหลังจากที่ตอนคุณทำเข้ามาแล้วบอกว่าถอนออกไม่เอา
ใช่ดังนั้นเอเชียเราก็ยังดูดีอยู่ ใช่
แล้วก็เมื่อวานประชุมธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ยังคงเหมือนเดิม อืม
ก็คือว่ายังคงใส่เงินเข้าไปในระบบเหมือนเดิม
แต่ว่าก็ยังจับตาดูเรื่องของเงินเฟ้อของประเทศอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ตัวเลขอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นก็ยังเติบโตดี
การค้าในเรื่องของการส่งออกของญี่ปุ่นในเอเชียเราก็ยังเติบโตดี
ดังนั้นในประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะยังดูดีอยู่
ส่งผลให้ดอลลาร์เมื่อวานอ่อนค่าเมื่อ เทียบกับ ทุกอย่างในโลกนี้ โอ้ โห
เพราะฉะนั้นบาทไทยนี่น่าสงน่าติดตามนะใช่

ล่าสุดเช้ามานี่ดูนี่อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเลขเจ็ดละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแล้ว

ละนะครับ ส่วนทองคำเองก็ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนซ์
นะครับก็ทำให้ทองบาทบ้านเราเนี่ยก็ขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับประมาณ

ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจส่งออกเนี่ย

เพราะว่าอัตราแรกเปลี่ยนที่เงินบาทที่แข็งค่าขนาดนี้

ใช่ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันความเสี่ยงอันนี้สำคัญนะครับครับผม
ถ้ามีอะไรไม่แน่ใจสอบถามทางธนาคารกรุงเทพได้นะครับ

ก็คือทางสำนักธุรกิจของเรานะครับ

วันนี้นะครับ อันดับหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยขึ้นเมื่อวานนะครับ
ใช่อีกแล้วอีกแล้วครับท่าน พันแปดร้อยเก้า ล้าน
เมื่อวานซื้อ เยอะทีเดียว ซื้อต่อเนื่องซื้อต่อเนื่อง
ต่างชาติเมื่อวานซื้อนิดหน่อยนะครับ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านนะครับ
คนที่ขายสุทธิคือนักลงทุนรายย่อย สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านนะครับ อืม
ถ้าใครติดตามรายการเราเรากำลังจะบอกนักทุนรายย่อยว่า
อยากขาย หุ้นนี้ขึ้นยิ่งอยากขายตลาดหุ้นทั่ว โลกขึ้น ใช่ ใช่
แนะนำนะครับ พยายามโฮไว้ให้ได้ค่อนข้างนานหน่อย
ไม่จำเป็นต้องขายที่จุดสูงสุด แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องขายตอนที่ตลาดยังขึ้นอยู่ ครับผม
ถูกต้อง เรามาขายตอนที่เราเริ่มเห็นชัดแล้วว่าตลาดเริ่มขาลง อืม
แต่ไม่ต้องขายตอนจุดสูงสุดก็ทำได้ นะครับเพราะงั้นตอนนี้ถ้าคุณขายไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ใช่
คุณขึ้นต่อ มันคุณก็ไม่กล้าซื้อตัวเดิมแล้ว นะครับแต่พอจะไปซื้อตัวใหม่ใช่นะครับ
คุณบอกคุณจะไปหาของถูกไอ้ตัวที่ถูกมันอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีผลประกอบการที่ดี
หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในเทรนด์ของเศรษฐกิจที่จะก้าวเข้าสู่ในอนาคตในปีนี้ใช่
หรือปีหน้าก็อาจจะไม่ได้หวือหวาราคาหุ้นไม่ได้หวือหวาตามนั้นนะครับใช่นะครับ

สถาบัน ดีสุดเลยนะครับ ง่ายสุดเลย

นะครับเพราะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ
ก็เมื่อวานนี้รู้สึกว่าทางรัฐบาลนี้ออกมาแถลง
แผนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการร่วมลงทุนภาครัฐและ เอกชนนะครับ และ เอกชน
ปกติพี่เอกรัฐกับเอกชนเนี่ยเขาเอื้อกันยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าหนึ่งต้องมีงบประมาณ
แล้วก็พองบประมาณเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว

ที่กำลังจะก้าวสู่ต่อไปเนี่ยมันต้องทำงบประมาณในแบบขาดดุล
พอขาดดุลก็คือต้องมีการกู้
กู้ก็ต้องมีการกู้จากประชาชนหรือกู้จากต่างประเทศ
ซึ่งอันนั้นเราเรียกว่าหนี้สาธารณะ
ซึ่งขณะนี้หนี้สาธารณะของประเทศไทย
ซึ่งถือว่ากดลงมาต่ำมากเมื่อสมัย

แถวๆแปดสิบ ประมาณ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ใช่ ตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนั้นกู้ เยอะเกินไป ครับ

แต่ถามว่าถ้ารัฐบาลต้องลงทุนรถไฟฟ้าความเร็วสูงเรื่องอะไรต่างๆ

แล้วถ้าต้องให้รัฐบาลลงทุนอย่างเดียวเนี่ย

ใช่เอาเอกชนมาร่วมลงทุนมาร่วมพัฒนา
แต่ภาครัฐก็อาจจะให้เก็บเป็นค่าสัมปทาน
หรือเป็นรายได้บางส่วนที่แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์กัน
อันนี้ก็ทำให้การลงทุนต่างๆเนี่ยมันจะรวดเร็วมากขึ้น
ใช่นะครับเพราะว่าโดยหลักของประเทศไทยเนี่ย
ตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยยังต้องมีการพัฒนาขึ้นอีกเยอะนะครับ
แล้วก็ความรู้ความสามารถในการทำธุรกิจเหล่านี้เนี่ย

ใช่ดีกว่านะครับ คือทั้งเก่งแล้วก็อาจจะมีบุคลากรที่พร้อม
แล้วก็มีสภาพคล่องที่จะสามารถทำได้นะครับ

ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลเองไม่ต้องเป็นหนี้นะครับ
เราตามเก็บรายได้อย่างเดียวนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย
พัฒนาไปได้เร็วกว่าปกติ

เอกชนคนไหนเนี่ยจะได้งานด้านไหนของภาค รัฐไป อ่า ใช่
ซึ่งผมเชื่อว่าเอกชนบริษัทใหญ่ที่จะทำงานกับภาครัฐเนี่ย

ใช่ถูกต้องดังนั้นพวกเรานะครับ
ก็อย่างที่บอกจริงมันมีกองทุนอะไรต่าง
ตอนนี้ออกมาไม่ต้องไปเลือกว่าเขาจะเอาตัวไหน

สไลด์ต่อไปคุณเนทน่าสนใจทีเดียว
เราเราเอาอะไรมาให้คุณผู้ฟังนะให้ให้คุณผู้ชมดู
ก็มาดูกันว่าโครงสร้าง พื้นฐานที่ภาครัฐเนี่ยจะให้เอกชนเนี่ยมาร่วมกันทำงานเนี่ย นะครับอืมอืม

ถ้าเรามองนะไอ้กลมใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับ

เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านคมนาคม

จากภาคตะวันออกมาสู่ในเมืองกรุงเทพเรา
ซึ่งเป็นเป็นช่องทางเป็นเป็นเส้นทาง

จำนวน สามสิบเอ็ด โครงการนะครับแล้วแต่
ก็อาจจะทำให้หนี้สาธารณะเราเนี่ยขยับสูงขึ้นได้
นะครับดังนั้นเนี่ยบางส่วนอาจจะใช้ หนี้ภาครัฐ บางส่วนอาจจะใช้เอกชนเอกชนมาช่วยลงทุน
ก็จะช่วยให้ทุกอย่างขับดันไปได้อย่างรวดเร็ว
การระดมทุนเมื่อกี้พี่ทศพูดถึงการกู้เงิน การทำงบประมาณขาดดุล นะครับ กู้ทั้งภายในประเทศต่างประเทศ ใช่ ใช่
แต่การทำโครงสร้างพื้นฐานเขาเรียกว่ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
มันเป็นการเหมือนกับว่าเอาเข้าเอามาให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับมาถือหน่วย และก็รับรายได้ของ สิ่งที่เกิดในอนาคต ใช่ อ่า
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการระดมทุน นะครับเพื่อเอามาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ใช่
รอดูรอดูว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับจ้ะนะครับ
แต่จริงเนี่ยทางรัฐบาลก็เน้นไปทางหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะ
รวมนี่ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านบาท
โอเค รอดูกันว่าใน สาม ปีข้างหน้านี้ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง

ครับผม ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งหน่อยครับ